นอกจากจะนำเสนอออกมาให้เตือนภัยแล้ว

ตำรวจสพกันธรรลักษณ์เขาแชร์คลิปนี้ออกมาเอง
เพราะว่าเขาตั้งรางวัลนำจับคนร้าย
ที่จะปรากฏในคลิปต่อไปนี้ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ

เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดในบริษัทลิสซิ่งรถจักรยานยนต์

ในอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าแว๊บแบบนี้อยู่นิดนึง
แต่ก็ชัดเจนนะใบหน้าชัดเจน
เนี่ยเขาแชร์ออกมาเพราะว่าอยากจะให้คนที่อยู่ในพื้นที่
ถ้ารู้จักผู้ชายคนนี้แจ้งเข้ามาที่สพหน่อย
จะได้เงิน ห้าหมื่น บาทนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือผู้ชายคนนี้แต่งกายด้วยชุดสีดำ
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

ยังมีแมสผ้าป้องกันปิดลงมาทับอีกทีนึง
จากนั้นเดินดุ่มเข้ามาในบริษัทไทยลิสซิ่ง
ในอำเภอกันธรรลักษณ์คลิปเป็นยังไงคะ

เขาเดินมาแบบนี้แต่ในมือเขาถือทะเบียนมาด้วยนะ
เจ้าหน้าที่บอกนะคะแต่ทีนี้ถือทะเบียนมา
เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าอ๋อคงมาติดต่อมาจำนำรถหรืออะไรสักอย่าง
เจ้าหน้าที่ก็นั่งเฉยแต่มือขวา ล้วงปืนออกมา
แล้วก็บังคับให้พนักงานเอาเงินที่อยู่ในลิ้นชักมามอบให้
พนักงานคนที่เล่าให้ฟังคือนายอภินันสะอาดนะคะ

และหลังจากนั้นก็มีคนเอาปืนมาจี้แบบนี้
แล้วก็บอกเอาเงินมาให้หน่อยด้วยความกลัวค่ะ
ปืนอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะก็เลยควักเงินในลิ้นชักให้ทั้งหมดเลย
พอได้เงินออกไปเดินหายไปแบบนี้

แต่ดีที่ว่าบริษัทนี้มีกล้องวงจรปิดเก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ได้นำหลักฐานนี้มอบให้กับตำรวจ
ตำรวจโรงพักกันธรรลักษณ์เจ้าของคดีบอกว่าตำรวจเนี่ยต้องเอาคลิปนี้ไปโพสต์เองเลยนะคะ
ลงในโซเชียลมีเดียเพราะอยากจะให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์แล้วก็แจ้งเบาะแส
เพราะว่าทางโรงพักตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท

และตำรวจที่ให้เหตุผลว่าต้องให้รางวัลนำจับถึงห้าหมื่นบาท
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในพื้นที่
ตำรวจไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่ค่ะ
ใครที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะเราฟีดให้ดูนะคะ
เห็นหน้าชัดเหมือนกันก่อนที่เขาจะยกแมสมาปิดอีกทีนึง
และเดินเข้ามาข้างในมาก่อเหตุใครที่เห็นแล้วแจ้งไปที่สภ.กันทรลักษณ์ค่ะ